สวัสดีครับ อย่างที่ได้ย้ำเตือนกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์ใครที่จะวางแผนใช้ชีวิตกลางแจ้งต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าหนึ่งปรากฏการณ์ก็คือเรื่องของพายุฤดูร้อนมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งมาในครั้งนี้เนี่ยนะครับส่งผลโดยตรงต่อในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ เพราะว่าเป็นปัจจัยคนละตัวกัน ช่วงก่อนที่มาเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยที่เกิดจากคลื่นกระแสลมมาจากฝั่งพม่านะครับ ดังนั้นจึงทำให้ภาคเหนือซะส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบแต่ว่าครั้งนี้ครับ
มาจากลมหนาวครับสีม่วงๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับหลังจากนี้จะค่อยๆมีการแผ่ลงมายังเมืองไทยของเรานะครับแผ่ลงมาผ่านเวียดนามเข้าลาวแล้วก็เข้าอีสานของไทยดังนั้นอีสานจะเป็นจุดแรกที่จะได้รับผลกระทบนะครับนี่คือช่วงเย็นๆวันนี้วันนี้เนี่ยนะครับก็จะพบว่ามีหลายพื้นที่นะครับแถวๆบริเวณอีสานตอนบนปีกตะวันตกก็มีอยู่บ้านบางส่วนนะครับที่มีโอกาสเจอฝนคืนนี้ครับจะลงมาเต็มที่นะครับก็จะค่อยๆมีการแผ่เข้ามาจากบริเวณอีสานตอนบนแล้วก็ค่อยๆซึมเข้ามาในบริเวณพื้นที่ตอน

ภาคเหนือก็มีเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านลำพูนลำปางตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับหลายจังหวัดเลยนะครับบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมายโสธรมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับ ส่วนภาคกลางส่วนใหญ่ก็อยู่บริเวณทางตอนบนถึงตอนกลางนะครับก็มีนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีอุทัย
ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองกาญจนบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีนะครับราชบุรีกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
พื้นที่เหล่านี้ถ้าหากอากาศร้อนจัดก่อนหน้านี้เตรียมรับมือนะครับ
เช่นเดียวกับภาคตะวันออกก็มีนครนายกปราจินบุรีสะแก้ว
ฉะเชิงเทราชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับ
สามวันตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ